เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีไฟไหม้รถโดยสารอีกแล้ว

ไฟไหม้ที่ถนนผนโยธินขาเข้ากรุงเทพพระนครศรียุธยาค่ะ
แต่โชคดีที่เป็นรถเปล่าคุณภาคภูมิคือรถเขาเพิ่งวิ่งออกมาจากอู่
กำลังจะไปรับพนักงานนะคะแต่มาเกิดไฟไหม้ซะก่อน
แล้วก็ไฟไหม้ค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกันนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนผลโยธินค่ะ
ขาเข้ากรุงเทพกิโลเมตรที่ห้าสิบที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ดูสิ ไหม้อย่างนี้ค่ะ ตำรวจสภพระอินราชาก็ได้รับแจ้งเหตุนะคะ ครับ
ก็ประสานรถดับเพลิงไปมีมูลนิธิร่วมกระตันยูจุดพระอินราชาให้ความช่วยเหลือ
เป็นรถโดยสารรับส่งพนักงานสีแดงทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์สี่เจ็ดสอง สุพรรณบุรี
ไฟไหม้แบบเร็วนะคะแล้วก็แบบไหม้แรงมาก ครับ
ก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำอะค่ะก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ไฟไหม้เสียหายไปเกือบครึ่งคัน โชคดีเป็นรถเปล่า อื้อฮือ
คนขับชื่อว่านายเนวินเทียนชัยอายุยี่สิบสามค่ะ
เขาบอกว่าเพิ่งออกจากอู่ซ่อม ดีที่เป็นรถเปล่า
กำลังจะไปรับพนักงานอยู่แล้วเชียวแถวพระอินราชาก็ไปรับพนักงาน
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุอยู่ดีก็มีควันพุ่งออกมา
คนขับก็รีบจอดชิดขอบทางแล้วไฟก็ลุกพลึบเลย
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจขอความช่วยเหลือนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
มันก็ทำให้เราอดคิดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดไม่ได้

จังหวัดตากรถทัวร์แบบนี้เหมือนกันนะฮะ
แต่นี่เป็นรถเข้ามาใช้โดยสารรับส่งพนักงาน